ที่วันนี้หลายคนก็จับตานะคะเพราะว่าจริงๆอัยการก็นัดหกผู้ต้องหา ในการฟังคำสั่งฟ้องเนี่ยนะคะครับ
แล้วก็เมื่อช่วงสายที่ผ่านมาเนี่ยทางทนายความของคุณแซนเนี่ยเดินทางมาถึงสำนักงานอัยการที่นนทบุรีแล้ว
แล้วก็ได้ข้อมูลมาจากทนายความของคุณแซนด้วยนะคะว่าล่าสุดเนี่ยอัยการเลื่อนสั่งฟ้องหกผู้ต้องหาด้วย
นี่ไล่เรียงไปดูบรรยากาศที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงสายๆที่สำนักงานอัยการจังหวัดนนทบุรีหน่อยค่ะ
ตอนที่ทนายความของคุณแซนมานะคะก็คือนายพรศักดิ์วิภาสอาภานนท์เดินทางมาถึงที่สำนักงานอัยการจังหวัดนนทบุรี
แล้วพอมาถึงเนี่ยค่ะสื่อก็รุมสัมภาษณ์ทนายนะคะทนายก็บอกว่าคาดว่าพนักงานอัยการเนี่ยจะมีคำสั่งฟ้องผู้ต้องหาทั้งหกคน
ทีนี้ในฐานะที่เป็นทนายของคุณแซนก็เลยเดินทางมาเตรียมการก่อนเวลาเพราะถ้าเกิดว่าอัยการมีคำสั่งฟ้องผู้ต้องหาทุกคนเนี่ย
ก็จะต้องไปที่ศาลแล้วก็จะยื่นคำร้องขอประกันตัวแล้วก็ถามค่ะว่าวันนี้เตรียม เตรียมหลักทรัพย์มาในการประกันตัวเนี่ยเท่าไหร่
ก็วงเงินประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทต่อคนนะคะ
เฉพาะข้อหาเดียวนะ ซึ่งทนายพรศักดิ์เนี่ย
ดูแลแค่แซนคนเดียว
แล้วก็ยืนยันด้วยค่ะยืนยันคำให้การตั้งแต่ต้นเลย

ทนายมาทำคดีนี้รู้สึกกังวลอะไรไหม

เพราะว่าพนักงานสอบสวนก็มีการสืบสวน
รูปแบบคดีมันออกมาเป็นแบบนี้แล้ว
ก็จะต้องหาข้อหักล้างกับพวกพยานหลักฐานต่าง
มีการสั่งฟ้องมาเพื่อให้ศาลพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ไปหมดแล้วนะคะ
ทีนี้ก็เลยถามไงว่าทนายพรศักดิ์
เมื่อวานนี้ที่นายอัชริยะมีการส่งหลักฐานเพิ่มเติมให้อายการ
ในส่วนตัวทนายทนายรู้สึกกังวลอะไรหรือเปล่า
ทนายก็บอกว่าผมน่ะไม่ได้รู้สึกกังวลอะไรนะ
เพราะว่ามันก็เป็นสิทธิ์ก็ขึ้นอยู่กับอายการ
รับแล้วจะพิจารณายังไงมันก็เป็นเรื่องของกฎหมาย
เป็นเรื่องของดุลพินิจนะคะ คุณแซนยังยืนยันคำให้การเดิมตั้งแต่ต้นเลยนะครับในในฐานะ
ใช่ครับคุณแซนยังยืนยันอย่างนั้นแล้วก็ให้การแบบนี้
ตั้งแต่ในชั้นของการเป็นพยานนะครับในชั้นพนักงานสอบสวนไม่ได้กังวลนะครับเพราะว่าทางพนักงานสอบสวนท่านก็ พิจารณาคดีตรวจสอบพยานหลักฐานนะครับสอบปากคำแล้วถึงได้มีความเห็นแบบนี้ครับ เนี่ยค่ะแล้วก็บอกด้วยบอกว่าจริงๆคุณแซนก็ไม่ได้กังวลอะไร
แต่ทีนี้เราก็ถามไงว่าอ้าวแล้วเอ๊ะทนายตั้มทนายตั้มดูแล

ทนายพรศักดิ์ก็อธิบายว่าคือผมดูแลคดีหลัก
ส่วนเรื่องของการหมินประมาททนายสิทธาทนายตั้ม
ดูแลกรณีเรื่องของคุณจินสามีของคุณหนิง
ที่มีการไปโพสต์หมินประมาทแซนเนี่ยนะคะ
แล้วนอกจากนี้ทนายพรศักดิ์ก็ยอมรับนะคะ
ว่าบังแจ๊กโทรหาแซนแล้วก็โทรหาทนายพรศักดิ์ด้วยค่ะ
เคยคุยนะแต่คุยครั้งเดียว
ครับ เราก็เลยถามไงว่าทนาย ทนายคุย อะไรกับบัง แจ๊กอะอัน นี้ เก็บ เป็นความร
ก็เป็นการคุยเกี่ยวกับ จุดประสงค์ที่นายอัจฉริยะเข้ามาทำคดี
แล้วหลังจากนั้นก็โทรมาหาแซนนะ
แจ๊กโทรมาหาแซนอยู่แต่ว่าแซนไม่ได้รับสาย ไม่ได้

นอกจากทนายพรศักดิ์เดินทางมาที่สำนักงานอายการสูงสุดแล้ว

คุณยังบอกว่ายังไงอยู่นะตอนแรกว่า
สสเต้นายอัชริยะจะมาทำคดีให้กับคุณตังโม

เห็นบอกว่าจะเป็นแค่ที่ปรึกษา
คือบอกว่าไม่ได้มายุ่งเกี่ยวกับคดีตรงนี้

ทนายกฤษณะเนี่ยประสบการณ์ยังน้อย

มาสังเกตการณ์เหรอฮะ ใช่ค่ะแล้ว
ตอนที่นักข่าวไปพยายามที่จะสัมภาษณ์เนี่ยนะ

เออทนายกุ้งครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอสัมภาษณ์
ในฐานะทนายคนแรกที่โดนปลดหน่อยได้ไหมครับ

เพราะตอนนี้อดีตทนายแม่เนี่ยมี สองคนแล้วไง มีสองคน
ก็เลยใช้คำว่าในฐานะทนายแม่คนแรกที่โดนปลด
ทนายกฤษณะรู้สึกว่าจะรับหน้าที่เป็นทนาย

พี่น้ำแข็งคุณผู้ชมไม่ถึงสองสัปดาห์
ก็เนี่ยแล้วก็มาต่อที่ทนายเดชาเจ็ดสิบเจ็ดวัน
วันเดี๋ยวรอดูทีมทนายของฝั่งพรรคไทยศรีวิไล

แล้วจะยังไงต่ออันนี้มันก็ต้องตามกันยาวเนี่ยนะคะ
ครับ มาดูทางฝั่งท่านอัย
ครับหรือว่าคุณสุภาพรนิปวนิษฐ์พนักงานอายการจังหวัดนทบุรี
ซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบคดีการเสียชีวิตของคุณตังโม
ท่านอายการดาวเปิดเผยว่าบ่ายวันนี้ครับนัดผู้ต้องหาทั้งหกคนมารายงานตัว

โดยตนในฐานะพนักงานอายการมีคำสั่งแล้ว
แต่ขอยังไม่เปิดเผยว่าสั่งฟ้องหรือไม่ฟ้องอย่างไรครับ
ซึ่งท่านได้ส่งสำนวนไปให้อธิบดีอายการภาคหนึ่งทำการตรวจสอบไป
ตั้งแต่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมาละ ค่ะ
ตอนนี้ก็ต้องรอความเห็นจากอธิบดีอายการภาคหนึ่ง
ว่าจะสั่งคดีตามที่ท่านมีความเห็นและแจ้งต่อผู้ต้องหาได้เลยในวันนี้หรือไม่
หรือว่าต้องเลื่อนนัดฟังคำสั่งเช่นมีข้อที่ต้องตรวจสอบเพิ่มเติม
หรืออาจจะยังพิจารณาไม่แล้วเสร็จเพราะว่าสำนวนเนี่ยมีจำนวนมาก
โดยถ้าหากต้องเลื่อนก็จะแจ้งกับผู้ต้องหาและนัดหมายมาฟังคำสั่งในนัดถัดไปครับ
แล้วท่านอายการดาวเนี่ยยังปฏิเสธกระแสข่าวที่ระบุว่า
ตนเองเดินทางไปสำนักงานอายการสูงสุด
เพื่อจะเอาสำนวนไปให้อายการสูงสุดพิจารณาก่อนสั่งคดีนั้น
เรื่องนี้อายการดาวบอกไม่จริงนะไม่เป็นความจริง
โดยกระบวนการตอนนี้ยังไม่ถึงชั้นอายการสูงสุดครับ
เมื่อวานที่มีข่าวไปว่าไปสำนักงาน ไปสำนักงานการสูงสุดยังไม่ได้ไปนะคะไม่ได้ไปไม่ได้
ขั้นตอนยังไม่ได้เกี่ยวข้องกับทางสำนักงานอายการสูงสุดเลย
ไม่ได้ไปสำนักงานอายการสูงสุดแจ้งวัฒนานี้ไม่ได้ไปค่ะ
รอผู้ต้องหามาแล้วเราจะแจ้งคำสั่งผู้ต้องหาก่อนนะคะ
จะแจ้งคำสั่งผู้ต้องหาก็เมื่อผู้ต้องหาทราบคำสั่งแล้ว
เราเราจะเราก็จะจะเรียน ก็ถ้ามีการฟ้องก็ส่งฟ้องปกติ
แล้วก็วันนี้เนี่ยนะคะทางพนักงานอายการเนี่ยก็นัดผู้ต้องหาทั้งหกคนเนี่ย
มาฟังฟังผลพิจารณาคำสั่งฟ้อง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบสี่ กุมภา
อย่างที่บอกค่ะคุณผู้ชมสำนวนเนี่ยมันเยอะมากนะ
เอกสารต่างห้ารังสองพันกว่าหน้า
แล้วผู้ต้องหาทั้งหกคนก็คือทั้งในปอโรเบิร์ตแซนจ๊อปกระติก
และนายพีมหรือว่านายเอ็มที่เป็นกุญซือเนี่ยนะคะ
ขั้นตอนหลังจากนี้ถามว่าจะยังไงต่อ
ถ้าเกิดว่าอัยการจังหวัดนนทบุรีมีคำสั่งฟ้องหกผู้ต้องหาเนี่ย
สำนวนก็จะส่งไปที่ศาลจังหวัดนนทบุรี
แล้วผู้ต้องหาทั้งหกคนเนี่ยก็จะต้องไปยื่นคำร้องขอประกันตัวในชั้นศาลต่อไป
อันนี้มันขึ้นอยู่กับเงื่อนไขในการพิจารณา
แต่ทีนี้ค่ะล่าสุดเมื่อสักครู่นี้เอง
ทนายพรศักดิ์บอกกับนักข่าวบอกว่า
วันนี้อายการมีคำสั่งเลื่อนนัดฟังคำสั่งในคดีนี้ออกไปก่อน
แล้วเราก็พยายามถามไงว่าเอ๊ะที่จริงเราก็รอนะว่าหกผู้ต้องหาจะมาช่วงสักประมาณบ่ายโมง
แล้วเหตุผลอะไรถึงมีการเลื่อนนัดฟังคำสั่งในคดีนี้ล่ะคะ
ซึ่งทนายพรศักดิ์ทนายของคุณแซนเนี่ยบอกว่ายังยังไม่เอ่อ
เดี๋ยวต้องรอคุยกับทางทนายทั้งหมดก่อน

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอติดตามต่อส่วนทางคุณแม่

นัดหมายกันเอาไว้แล้วก็คือวันที่สองมิถุนายน
ต้องลองฟังจากคุณแม่ก่อนว่าคุณแม่สั่งให้บังแจ๊กเนี่ย
ทำอะไรแค่ไหนถ้าสิ่งที่บังแจ๊กทำลงไปเนี่ย
มันไม่ได้นอกเหนือจากคำสั่งแม่
แปลว่าแม่สั่งให้บังแจ๊กทำแบบนี้ความผิดก็อยู่ที่แม่เหมือนกัน ครับ
ไปทัวร์ลงที่คุณแม่พนิดา

โพสต์บอกว่าอย่าเพิ่งไปว่าคุณแม่
ให้ดูก่อนว่าคุณแม่เนี่ยจริงอาจจะมีเจตนาดีหรือว่า
มีข้อสงสัยเกี่ยวกับประเด็นการเสียชีวิตของคุณแตงโมหรือเปล่า
ก็เลยมอบมือถือให้กับบังแจ๊กไปด้วยเจตนาบริสุทธิ์ไง

สสเต้นายอัชริยะคุณหญิงหมอแล้วก็คุณแม่
มีคุณหมอธวัชชัยกาญจนรินด้วยซึ่ง คุณอัจฉริยะบอกอยากจะให้ไปสอบปากคำคนนี้ ค่ะ
เพราะว่าน่าจะมีความรู้เรื่องของบาดแผลด้วยนะฮะ